เราสองคนก็เป็นคนอีสานใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นประเด็นที่ใครเขาหลายคนนะ
พูดถึงเลยว่าทำไมทำไมทำไมต้องมาดูถูกคนอีสานด้วย
ใช่นะคะอย่างที่เรือนขวัญบอกไปคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่าโลกโซเชียลเดือดดานจริงค่ะ

แล้วก็สรุปเลยพูดเหยียดคนอีสาน

มาดูข้อความนะคะข่าวนี้มันคักอีหลีมันเหลือใจคนอีสานนะ
ไม่ใช่อะไรเราสองคนเนี่ยสาวอีสานโดยแท้
อีกคนนึงเป็นศรีสะเกดอีกคนนึงเป็นสุรินท
ใช่มาดูข้อความนะคะที่เขาพูดจาเหยียดคนอีสานค่ะ
เขาบอกว่าคนภาคอื่นมีวิวัฒนาการมาจากลิง
แต่คนอีสานนั่นแม่คุณผู้ชม บอกว่าเป็นคนไดโนเสาร์กินเนื้อสัตว์
ก็เลยแบบว่าเป็นที่มาของแบบคนอีสานกินสุนัข

เออมีอีกเขาบอกว่าคนอีสานส่วนใหญ่ชอบให้ลูกตัวเองมีผัวฝรั่ง

คุณค่ะนิดนึงนะคะคนอีสานเนี่ยเขาเทสอินเตอร์ค่ะ
โหนกใหญ่กล้ามใหญ่เนี่ยบอกเลยอินเตอร์เนชนัล
ฝรั่งเขาชอบเขาเทส เขาบอกว่าอีสานไม่ทำมาหากินมัวแต่เกาะคนอื่น

เหยียดหน้าตาเหยียดสีผิวว่าผิวคล้ำดำแดดเพราะแบกปูน

เมืองไทยมันแดดร้อนเอาคุณไม่ดำยังไง
เหยียบไปถึงลิซ่าแบ็คพิงคุณผู้ชมว่าถ้าเป็นอีสานดีจริง
ลิซ่าจะไปอยู่เกาหลีทำไม

ว่าไปนู่นนะคะว่าลืมกำพืชตัวเองไปอีกนะคะ
พุ่งเทรนด์อันดับหนึ่งไปเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ชาวเน็ตที่เป็นคนอีสานนะคะ
ก็อย่างที่เรารู้สึกนี่แหละค่ะเดือดดันกันทั้งนั้นค่ะ
ออกมาโพสต์เยอะมากเลยค่ะคนแรกคุณก้องห้วยไร่นะคะ
ซึ่งเป็นคนชาวจังหวัดสกลนครค่ะ
หยิบเอาเพลงโอ้ละนอของตัวเองเนี่ยค่ะมาร้องพร้อมเขียนแคปชั่นว่า
ภูมิใจแล้วก็ใส่อีโมจินะคะรูปหัวใจสีแดงนะคะ
แล้วก็ยกมือไหว้แบบนี้เลยค่ะไปฟังเลยค่ะ
จุซอยจำยังจนยังจำวิถีบ้านเฮาเสียงพิณหาวเสียงแคนยาวยาวเจ้ายาวหมอลำเจ้ายาวยังเต้นลำวงตัวที่ตรงเกี่ยวสาว
บ่ลืมเรื่องราวบุญฮีตสิบสองและของ
บอกว่าโหดูลวูลลี่มาตลอดเจอแบบนี้มันคักอีหรี
เมื่อสักครู่ได้คุยกับเธอวีดีโอคอร์ยังเดือดไม่หยุดเลยขนาดไปทำบุญ
ศูนย์มันศูนย์ภาษาอีสาน
ทางด้านนักแสดงสาวคุณนุ่นระมิดาค่ะเป็นคนชัยภูมิโพสต์เหมือนกันค่ะ
ออกมาบอกเลยนะคะว่าอีฉันเนี่ยคนอีสานค่ะ
โอ้ Toxic Clubhouse เนี่ยทำทำไมนะคะ
ส่วนพี่แคนดี้รากแก่นคุณผู้ชมคนนี้มาเป็นคลิปเลยค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้แบบโอ้โหเด็ดดวงมากนะคะ

บ่งืดบ่งอบ่สนใจค่ะพี่น้อง สางหัวมันอย
เว้าหยังก็เว้าค่ะบ่ให้ค่าเอาเวลาไปเฮ็ดเวียกส่ำนี้เนาะซื่อๆค่ะ โหเห็นไหม
จัดเต็มไปเลย ใช่เฮ็ดเวียกก็คือ work เอาเวลาไปเฮ็ดเวียกไป Yeah.
คนอีสานเนี่ยเห็นไหม

เธอบอกว่าเธอเป็นลูกหลานชาวอีสานนะคะ
คุณแม่บานเย็นเป็นคนอุบลราชธานีค่ะ

นมันขึ้น โกรธโกรธ

มองเลยว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวของเขานะคะ
เอาจริงเราห้ามความคิดเขาไม่ได้
แต่ว่าเราไม่ให้ฆ่าคนเหล่านี้นะคะ
พร้อมกับให้กำลังใจชาวอีสานด้วยกันนะคะ

ว่าวมาเป็นภาษาอีสานโลจ้า

เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เขาเปิดออกมาเนี่ยเขาอาจจะตายสลายไปเลยก็ได้

เฮาฟังแล้วมัน

เขาอยู่โลกคนละโลกนำเฮาเพราะฉะนั้นนี่

ซื่อๆคือจั่งเป็นขี้ดินขี้ตมเป็นตดนั่นค่ะ
ตดมาเหม็นแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องไปสนใจค่ะ
เราเนี่ยก็เป็นแหล่งอารยธรรม วัฒนธรรม่ นะคะ อีก แขนงหนึ่งของคนไทยเนี่ยแหละ คุณผู้ชมค่ะ ไป ศึกษาดีๆ มีแต่ของมวลของ แสบของคึกคัก ใช ค่ะ อืมค่ะ แมน สรุปเลยนะคะข่าวนี้ก็อย่าไปให้ค่าเขานะอืม
คือเราคนไทยประเทศเดียวกันเรารักกันอยู่แล้วจะภาคไหนเราก็รักกันใช่ไหมคะ

ก็รอติดตามดูแล้วกันเนาะว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะไปถึงไหนบานปลายไปถึงยังไงแล้วกัน นะอืม